ข่าวนี้ก็เป็นเหตุยิงกันเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตนะคะ
หนึ่งศพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยภูมิค่ะโดยจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ไปพบร่างของผู้ตายเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์
ผู้ตายเนี่ยโดนยิงที่ท้ายทอยค่ะคือนายก่อเกื้อฝ่ายสัจจา
เป็นชาวบ้านหมู่สิบสองที่ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ทีนี้พี่สาวของนายก่อเกื้อเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนที่น้องจะถูกยิงเนี่ยน้องคือนายก่อเกื้อเนี่ย
ไปช่วยงานศพที่บ้านซีลองเหนือ คือพี่สาวเนี่ยมารู้ข่าวว่าน้องอะ
ทะเลาะกับไนโก้คุณผู้ชมจำชื่อไนโก้นะคะ
ไนโก้เนี่ยเป็นคนก่อเหตุอยู่ในวงไฮโลช่วงสักตีสอง
หลังจากนั้นเนี่ยน้องชายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
มาส่งเพื่อนแล้วก็ถูกไนโก้เรียกมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ของน้องชายเนี่ยจอดหลังจากนั้นไนโก้เอาปืนเจาะยิงท้ายทอยน้องชาย
จนเสียชีวิตจมกองเลือดคารถจักรยานยนต์ค่ะ
อันนี้คือฝั่งพี่สาวของผู้ตายให้ข้อมูล นอกจากนั้นเพื่อนของผู้ตาย
ที่เขาเห็นเหตุการณ์รวมถึงเจ้าของบ้าน
ที่มีการเล่นไฮโลเจ้าของบ้านคนนี้คือนายเฉลิมแสงประจักษ์
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนตายคือนายก่อเกื้อเนี่ยนะ
รวมถึงไนโก้ที่มีชื่อจริงว่านายโอวาสชำนาญเนี่ย
มาเล่นไฮโลที่บ้านตั้งแต่สามทุ่มของคืนวานจนทะเลาะกัน
แล้วนายก่อเกื้อกับไนโก้เนี่ยก็ท้าท้าออกมาต่อยกันปะล่ะ
ต่อยกันที่ริมถนนฝั่งไนโก้เนี่ยเขามีอาวุธค่ะ
ก็คือปืนลูกซองยาวไนโก้ก็เอามายิงที่หน้าบ้านก่อนนัดหนึ่ง
หลังจากนั้นก็วิ่งตามมายิงกลางถนนจนนายก่อเกื้อเนี่ยเสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจสพเมืองชัยภูมิเขาก็ลงพื้นที่ไปติดตามตัวไนโก้ที่เป็นมือยิงนะคะ
ส่วนในที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลชัยภูมิก็เข้าไปตรวจสอบ
ก็ส่งตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลต่อไป
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านตำรวจสภเมืองชัยภูมิเนี่ย
ก็ไปจับกลุ่มไนโก้ที่บ้านพักคุมตัวไนโก้มาทำแผน
ไนโก้อ้างแบบนี้บอกว่านายก่อเกื้อเนี่ยมีมีด
แล้วนายก่อเกื้อเนี่ยจะมาทำร้ายผมก่อน ไนโก้บอก
หลังจากนั้นค่ะก็คุมตัวไนโก้มาทำแผนจุดที่หนึ่ง
จุดที่หนึ่งเป็นจุดที่ไนโก้ยิงปืนขึ้นฟ้า
หน้าบ้านหลังที่เล่นไฮโลนี่แหละค่ะแล้วก็นำตัวมาชี้จุด
บริเวณที่ยิงในก่อเกื้อเนี่ยเสียชีวิตทีนี้ตอนระหว่างทำแผนเนี่ยนะคะ
ญาติของฝั่งนายก่อเกื้อเนี่ยก็กรูเข้ามาจะรุมประชาทัณฑ์ไนโก้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องยุติการทำแผนแล้วก็คุมตัวไนโก้มาที่สพเมืองชัยภูมิ
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือปืนลูกซองยาว
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไนโก้เอาไว้
สาม ข้อหาก่อนค่ะหนึ่งก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ